ต้องถามคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่าชอบดูดวงไหมคะ

ยิ่งเป็นคนดงคนดังเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ

คือคนดังกับหมอดูเนี่ยคู่กันตลอด
แต่ว่ามีอยู่ท่านหนึ่งนะคะใครจะทักยังไงดิฉันไม่สนใจ
นั่นก็คือคนนี้เลยค่ะนางร้ายสุดแซ่บค่ะคุณเมพิชชนาธิ์ค่ะ

เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าอยู่วงการบันเทิงมาสิบกว่าปีแบบนี้ค่ะ
ทักเรื่องราวความรักมาตลอดนะคะ

ก็จะมีหมอดูนะคะทั้งที่แบบว่าคือไม่ได้จ้างหรอกนะคะแต่เขา

คุณเมพิชชนาธิ์เขาก็บอกว่าบอกไปชิวๆนะคะจะเลิกจะรักเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเอง
ทั้งหมดทั้งมวลเลยไปฟังเสียงของเธอหน่อยค่ะ โดนบ่อยมากทุกครั้งที่เลิกกับแฟนเขาก็จะมาแบบเนี้ยแบบอุ้ยจริงๆเนี่ยถ้าไม่เปิดตัวก็จะคบได้จริงๆไหมว่าแบบ
มันแล้วแต่คนถ้ามันไม่ใช่จริงต่อให้ไม่เปิดมันก็เลิกกันอยู่ดี
ฉะนั้นก็อยากจะให้แบบฟังหูไว้หัวค่ะ
เราต้องอยู่ที่คู่ของเราด้วยว่าคู่ของเราเนี่ยเขาแบบ
เขาอยากให้เปิดไหมบางคนการเปิดมันคือการให้เกียรติ
บางคนคบลับเขาอาจจะไม่ได้ชอบอะไรอย่างนี้
ก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยไม่ใช่หมอดูอย่างเดียวส่วนตัวเมย์ไม่ได้เชื่อ
มันเหมือนเราลอกนานแล้วอาจจะไม่ได้ว่าลอกกับใคร
ทุกอย่างที่คุณเมย์ตอบเลยนะคะ ช่วงหนึ่งก็ต้องยอมรับคุณเมย์พิชชนาธเป็นคนที่มีข่าวเยอะมากจริงๆนะคะ